พาคุณผู้ชมไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน
มีการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบกันอยู่
ซึ่งก็บอกว่าจะมีการปราศัยให้เสร็จสิ้นในช่วงของเที่ยงคืนของวันนี้

เพราะว่าเขาก็ไปใช้พื้นที่ของฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยา
แน่นอนก็เริ่มคึกคักมีคนมาร่วมชุมนุมตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้ว
ชั้น ทั้งสองช่องจราจรเลยนะฮะเพื่อให้ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยใช้พื้นที่เต็มถนน
แล้วก็กระทบกับการสัญจรของพี่น้องประชาชนทั่วไป
แล้วก็มีการจัดกำลังตำรวจตั้งแผงกั้นตลอดแนวเลย
คอยดูความเรียบร้อยในการชุมนุมด้วย
ในตอนบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา
แกนนำได้มีการประกาศพร้อมจะเริ่มการชุมนุม
แล้วก็จะปิดการชุมนุมสักประมาณเที่ยงคืน
แล้วก็มีการขอปิดถนนราชดำเนินฝั่งขาออก
ตั้งแต่แยกคอกวัวเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
ทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องครับ

ขณะที่แกนนำบางส่วนมีการขึ้นไปบนเวที
ซึ่งเป็นรถขยายเสียงปลาใสย่อย
สลับกับการทำกิจกรรมเพื่อรอเวทีใหญ่ที่กำลังจะติดตั้ง

แล้วก็จะปราศัยไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้
ที่เห็นก็มีคนไปเยอะแยะทีเดียวนะครับ
ก็มีการได้รับแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัยครับมีคนเอาใส่ถุงเอาไว้เนี่ย
ทิ้งเอาไว้ที่บริเวณลานนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับ
มันก็คล้ายคล้ายกับวัตถุต้องสงสัยบางอย่างนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นลานว่าง
อยู่ที่บริเวณด้านหลังร้านดังซึ่งอยู่ในจุดบริเวณใกล้อนุสวรีนี่แหละครับ นะฮะ ค่ะ
ก็มีการประสานตำรวจกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดนะฮะไปทำการตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่ามันเป็นถุงพลาสติกสีขาวลายเหลืองหน่อยนะด้านในก็มีวัตถุทรงกลม
แล้วก็พันด้วยเทปกาวสีดำอีกทีนึงมันก็มันก็คิดได้นะว่ามันคือแบบระเบิดหรือเปล่า
คล้ายอะค่ะเออคล้ายแบบนั้นก็พันเทปกาวสีดำแบบนี้นะฮะ
ข้างในมันก็มีวัตถุทรงกลมถูกพันเอาไว้นะฮะ
เจ้าหน้าที่อีโอดีก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ตรวจจับวัตถุโลหะต่างในการตรวจสอบเบื้องต้น
ก่อนจะเก็บกู้วัตถุต้องสงสัยนี้ออกจากพื้นที่ไปแล้วก็ไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะครับ
ซึ่งต่อมานะฮะมีการยืนยันมาจากทางด้านของพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานที่เดินทางไปดูความเรียบร้อยว่าสิ่งที่เจอเนี่ยไม่ใช่วัตถุอันตราย
นะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะฮะ
จนถึงตอนนี้ก็มีการสั่งปิดการจราจรบนถนนราชดำเนินตั้งแต่แยกคอกวัวไปถึงแยกมหาการแล้ว
แล้วขอให้ใช้การจราจรที่บริเวณด้านสะพานพระรามแปดแทนเท่านั้นนะฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาซึ่งในวันนี้เนี่ยทางด้านของ กลุ่มศูนย์กลางประสานงาน
นักศึกษาอาชีวะนะฮะประชาชนป้องสถาบันหรือว่าสอปศเนี่ย
มีการนัดชุมนุมกันเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะฮะตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาแล้ว
เขายึดพื้นที่อีกฝากฝั่งหนึ่งคือที่บริเวณหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินครับ
นะซึ่งอยู่ตรงข้ามกันกับกลุ่มประชาชนปลดแอบเขาอยู่กันก็เผชิญหน้าอยู่คนละฝั่งแล้วครับ
นะฮะเป็นการแสดงออกถึงการไม่เห็นด้วยต่อข้อเสนอของนิสิตนักศึกษาทั้งสิบข้อนะฮะ
นายสุเมฆตระกูลวุ่นหนูนะครับซึ่งเป็นแก่นำสอปศบอกว่า
การชุมนุมในวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยมีภารกิจเพื่อติดตามการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอก
หากเป็นการชุมนุมทางการเมืองกลุ่มสอปศจะไม่ยุ่ง
แต่หากมีการจาบจ้วงมีการกล่าวไปถึงสถาบันจะมีการเก็บข้อมูลและหลักฐานทั้งหมด
เพื่อนำไปยื่นต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันพรุ่งนี้
ทั้งนี้ไม่กังวลว่าจะมีการประทะกันนะเพราะว่าไม่ใช่แนวทางของกลุ่มเขา
แต่หากมีใครลงถนนเพื่อไปประทะกันกับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะถือว่าเป็นมือที่สาม
ที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ไม่ใช่คนของกลุ่มของตนอย่างแน่นอน

ล่าสุดนะฮะแกนนำกลุ่มสอปสประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วตอนบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมาครับ
ให้เหตุผลว่าตำรวจประสานขอมาเนื่องจากหวั่นจะเกิดเหตุการณ์ประทะกันระหว่างสองกลุ่มนี้
พร้อมย้ำด้วยว่าให้แยกย้ายกันกลับอย่างสงบ
แล้วก็มีการร่วมกันร้องเพลงเจ็ดสิบปีของพ่อด้วย
แล้วก็เพลงรูปที่มีทุกบ้านรวมทั้งเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนที่จะยุติการชุมนุมไป
ก็อาจจะมีเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นเล็กน้อยระหว่างสองกลุ่มที่ไปเผชิญหน้ากัน
ซึ่งเราก็ยังเกาะติดสถานการณ์พร้อมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่ด้วยนะคะ